แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้กับเกมนัดต่อไปสวัสดีครับ
สเต็ปโต๊ะเล็กประจำสัปดาห์
แรกไปดูการประสานงานของคู่หูโต๊ะเล็กจากเมืองโอ่งราชบุรี
ก่อนเปิดถวายผ่านให้สุภวุฒิเถื่อนกลางซัดประตูปิดกล่องให้แชมป์เก่าชนะทีมท้ายตารางไป ห้าต่อ

ครึ่งบอลหนีการประกบสองผู้เล่นมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เกมนี้เสมอกันไปแบบสุดมัน สี่ ประตูต่อ สี่
ส่วนสเต็ปนี้ต้องยกให้ความยอดเยี่ยมของ
สุธิพรกระเจริญผู้เล่นของกรมทางหลวง
เลี้ยงหลบสามผู้เล่นของสิงห์สมุทรสาครถึงเส้นหลัง
ก่อนจ่ายให้นาทีทุศิริแท็บอินง่าย

ก่อนเก็บ สาม แต้มในเกมนี้ด้วยสกอร์ แปด ต่อ สอง
ปิดท้ายกันที่แจ็คสันซานโตสดาวยิงบราซิล

แจ็คสันปิดจ๊อบยิงให้ทีมตีเสมอสุราธานี สามต่อ สาม